ส่วนปัญหาเรื่องของนมโรงเรียนที่ไปโผล่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ทางด้านของคณะอนุกรรมการบริหารจัดการโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนค่ะ
เสนอบอกว่าอยากให้ตัดสิทธิโคต้าผลิตนมโรงเรียนของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
ที่ได้นำนมโรงเรียนไปขายที่กัมพูชา
รวมทั้งจะต้องตรวจสอบในกรณีที่มีการนำนมส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
นายธีรพัฒน์ประยุรศิษย์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า
ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากผู้จัดการสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
รับว่ากระทำผิดด้วยการส่งนมโรงเรียนไปขายที่กัมพูชาจริง
ถือว่ามีความผิดฐานไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีดำเนินงานโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งกำหนดให้ผู้ประกอบการผลิต เอ่อ ผลิตภัณฑ์นม และก็ผู้รับจ้างขนส่ง
จำหน่ายและขนส่งผลิตภัณฑ์ได้เฉพาะภายในโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน และภายในประเทศไทยเท่านั้น
ทางอนุกรรมการจะเสนอคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมหรือว่ามิลค์บอร์ดให้ลงโทษสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
ด้วยการลดสิทธิ์การผลิตนมที่จะเข้าโครงการนมโรงเรียนทันทีร้อยละห้าเป็นเวลาหนึ่งปี
หรือลดสิทธิ์ สี่ ตันต่อวัน จากเดิมที่จะได้สิทธิ์ในการผลิตอยู่ เก้าสิบสอง ตันต่อวันค่ะ
พบว่านะครับในส่วนของการนำเอา นมนะครับ นมกล่องเนี่ยนะครับที่ใช้แบรนด์คำว่านมโรงเรียนเนี่ย
ออกไปใน ส่วนของ
ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับไปวางไว้ตามที่จุดจำหน่าย ของตามห้างต่างๆเนี่ย
ทาง ผู้จัดการนะครับเขาก็ ยอมรับนะครับว่าได้ดำเนินการจริง
นอกจากนี้ก็จะส่งหนังสือแจ้งต่อสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
ระงับการส่งนมโรงเรียนออกไปขายยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ให้เรียกคืนกลับมาด้วย
โดยจะขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าและส่งออก
และการอนุญาตสินค้าผ่านแดนให้ช่วยตรวจสอบ
โดยจะระงับยับยั้งการส่งนมโรงเรียนไปขายยังประเทศเพื่อนบ้าน
รวมทั้งจะตรวจสอบย้อนหลังหาผู้รับผิดชอบค่ะ
ขณะเดียวกันจะให้ตรวจสอบไปยังโรงเรียนในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดที่สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
ส่งโรงเรียนให้ว่าได้ครบตามจำนวน หกแสนห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก กล่องต่อวันหรือไม่
จากการตรวจสอบล่าสุด หกสิบห้า โรงเรียนยังไม่พบความผิดปกตินะคะ
ทางประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุว่าในอนาคตจะเสนอมิวบอร์ดให้เพิ่มโทษ
ถ้าพบว่ามีการกระทำผิดแบบซ้ำซากเช่นโทษทางปกครอง
หรืออาจจะให้ขึ้นบัญชีดำสหกรณ์โคนมที่กระทำผิดกฎ
และให้ดำเนินคดีทางปกครองด้วย
คุณผู้ชมสามารถที่จะฟังเสียงของปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ยืนยันนะคะว่าทางสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นได้กระทำผิดจริง